เราเพิ่งเมาส์อยู่ว่าเออคู่จิ้นแบบหมอลำเนี่ย
หล่อน่ารักเลยนะคุณแอนอรดีแล้วก็คุณบอยสิริชัย

คู่จิ้นเคมีแบบบอกรักกันเวลาทำงานอะไรแบบนี้
แต่ใช่ว่าจะมีแต่คนเชียร์คุณผู้ชมเท้าเอวแล้วเอ้าเลย
เมื่อวานนี้คุณแอนเขาขึ้นคอนเสิร์ตได้รับดอกไม้ช่อโต
กะจะดีใจซะหน่อยแต่พอแง้มดูดอกไม้

เพลงไปด้วยมายื่นให้หน้าเวทีไปด้วย

เอวมาเอวมาเอว

ปั้นบอ
สิริชัยฝากดอกอะไรวะ นี่ไง ใส่ โอ้โห
ดอกอะไร ดอก ขอบคุณมาก
ที่มอบให้นะคะ เราน้อมรับแล้วก็ยินดีมากๆขอบคุณที่กล้ามอบให้แล้วก็เราก็กล้ารับนะคะ คุณผู้ชมดูสีหน้าสีตานะ

สีหน้าน้องแอมก็คือพูดไม่ออกบอกไม่ถูกอะค่ะ
แต่ด้วยสปีริตนักร้องร้องเพลงก็ต้องร้อง

ตอนที่น้องรับช่อดอกไม้สีทองนี้บอกว่าสงสารน้องแอนเหมือนกัน

บนเวทีน้องแอนก็พูดว่าเป็นช่อดอกไม้จากบ้านแฟนคลับบ้านพี่บอยสิริชัย หลังเวทีค่ะน้องแอนเขาก็อัดคลิปที่ได้เห็นช่อดอกไม้สีทองแบบเต็มๆระบายความอัดอั้นมาเลยบอกว่าเธอไม่โอเคเลย
ทำงานอย่างเต็มที่ทำไมต้องมาเจออะไรแบบนี้เธอรับไม่ไหวจริงค่ะ

เธอไม่เคยคิดจะอยากแข่งหรืออยากแย่งอะไรของใครมา

ไม่เคยรู้สึกแบบไม่ไหวขนาดนี้มาก่อน

ที่ต้องมาทนกับอะไรแบบนี้ด้วย
มีแฟนคลับมาส่งกำลังใจกันเยอะเลยค่ะ

ที่อาจจะอ้างตัวว่าเป็นแฟนคลับฝั่งนู้นหรือเปล่า

ถือว่าเป็นการคุกคามศิลปินจนเกินไปนั่นเองนะคะ

พอมาเจอแบบนี้เขาบอกบรรทอนหัวใจ

ยังคงทำหน้าที่ต่อไปอย่างมีสปีริตด้วยนะพี่แจ๊คเนาะ